รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ

เชื่ออย่าลบหลู่ ยามนี้เวลานี้ชาวไทยต้องหาที่กราบที่ไหว้ที่สักการะที่สร้างบุญสร้างกุศลให้เกิดปาฏิหาริย์
วัดนี้เป็นวัดเดียว ที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงสร้างเรื่องราวอันศักดิ์สิทธิ์ของวัด
เราจะได้ไปพบกับหลวงพ่อเจ้าวาด พระครูนิวิตสาธุวัฒน์หลวงพ่อทองล่ำ
แล้วมีอีกหลากเรื่องราวในค่ำคืนนี้ที่จะเล่าให้ท่านฟังว่า ทำไม จะต้องมาที่วัดเจ้าอาม
วันนี้เนี่ยคุณหนุ่มกัญชัยกับคุณมดดำเขาฝากฝังมาให้ผมเนี่ยมาพบหลวงพ่อแล้วก็พาเยี่ยมชมภายในวัด
มีคนมากมายถามผมว่าวัดเจ้าอามมีชื่อเต็มไหมมีอะไรต่อตามหลังไหม
เช่นวัดเจ้าอามราชวราราม
ด้วยอย่างเงี้ยหรือไม่หรือวัดเจ้าอามสั้นๆเลย วัดเจ้าอามสั้นๆเลย
ซึ่งเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
เมื่อครั้งราวพศสองร้อยสิบ สิบสามสิบสี่ใช่ไหมหลวงพ่อสิบสองสิบสามสี่นะครับ ท่านมาบูรณะวัดนี้
มาบูรณะวัดนี้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยเจ็ด นะฮะเริ่มเข้ามาช่วยบูรณะวัดนี้แล้วก็ปรับปรุงสร้างพระปรางนี้ใหม่ อ๋อครับ
วัดเจ้าอามอยู่ถนนบางขุนนนท์ครับสร้างขึ้นสมัยกรุงธนบุรีเป็นราชธานี
พระบาทสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี พระเจ้าตากสินมหาราช ทรงสร้างวัดเจ้าอามขึ้น
เพื่ออุทิศพระราชกุศลให้กับพระสนมอามหรือเจ้าอามตามพงศาวดารกล่าวว่า
ทรงสร้างปรางใหญ่เพื่อนำอัฐิของเจ้าอามมาบรรจุไว้เพื่อเป็นพระราชอนุสรณ์ครับ
สำยอดพระปางได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุมาประดิษฐานไว้
นอกจากพระปรางภายในวัดยังมีวิหารหลวงพ่อโตที่ชาวบ้านนิยมสักการะบูชา
หลวงพ่อโตนี่นะครับศักดิ์สิทธิ์มาก คือนัยยะก็คือเราก็เรียกหลวงพ่อโตทั่วไป

หลวงพ่อโตองค์นี้ก็คือองค์นั้นที่พระเจ้าตากอันเชิญมานั่นเอง

เป็นพระสร้างด้วยศิลา

เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นพระศักดิ์สิทธิ์คู่วัดปิดทองนะครับเป็นศิลาไม่ใช่โลหะ
ท่านผู้ชมที่ชมมูไนท์อยู่เนี่ยนี่คือศักดิ์สิทธิ์
นี่ดูไว้เห็นไหมครับมันมีพลังอะไรที่ยากแก่การอธิบาย
แล้วก็เป็นพระคู่วัดแล้วท่านสังเกตไหมครับเหมือนอะไร

เหมือนกับหลวงพ่อพระพุทธโสธรในอดีต
ใครเคยไปวัดหลวงพ่อโสธรก่อนบุรณะมั่ง

หรือองค์ไหนเป็นพุทธโสธรพระพุทธศิลามหามงคล ลาภผลภูณทวี
หรือหลวงพ่อโต องค์กลางนะครับเดี๋ยวผมจะนำกราบสักการะนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สาธุข้าพเจ้ารักเลขานิเทศ
ขอน้อมสักการะหลวงพ่อโตอันศักดิ์สิทธิ์
ขอน้อมสักการะพระบรมศาลีริกธาตุ
และอธิธาตุแห่งพระสนมอามณพระปางเบื้องหลังนั้น
ขอการบูชาสการะด้วยดอกไม้ทุบเทียน
และการน้อมกราบสการะ
จงปรากฏอัศจรรย์ปฏิหาร
กลับไปประกอบการงานสำเร็จสมปรารถนายิ่งใหญ่ใหญ่โตสมจินตนา
ขอให้มีแก้แหวนเงินทองไหลมาเทมา
ขอหลวงพ่อโตจงอำนวยนำพาให้สิ่งอธิษฐานนี้สำเร็จโดยฉับพลัน
ขอคนไทยประเทศไทยจงแค้วคาดจากแฟนอันตราย
ประสบสุขกันทั่วหน้าเทิน

นะฮะเมื่อสำเร็จแล้วเขาก็จะมาแก้บนด้วยการมีไข่บ้าง
ถ้าเขาถูกหวยรวยอะไรก็เขาก็มาแก้กระบวนกัน

ก็มาแก้บนถามว่าขออะไรไป
เขาบอกว่าขอโชคขอลาบ
กว่า สองร้อยสามสิบแปด ปี แม้กาลเวลาจะเปลี่ยนผัน
แต่ความศรัทธาของชาวบ้านที่มีต่อวัดเจ้าอาม
ก็ไม่มีจางหายโดยเฉพาะพระอุโบสถเก่าแก่หลังนี้ครับ

เสมาประวัติศาสตร์เสมาดั้งเดิม
เวลาเขาดูพระโบสถเขาต้องดูที่เสมาครับ
คือนี่ครับเสมาคู่คือวัดกษัตริย์สร้าง
ผมถามหลวงพ่อหลวงพ่อ แอบเอาไปแกะใหม่ป่ะเนี่ย

แต่อาจจะบูรณะฐานเถินบูรณะไหมฐานบูรณะ
แต่เสมาคู่แบบนี้รอบรอบทั้งโบสถเนี่ยของเดิม

สมัยพระเจ้าตากศิลปราชทรงสร้างวัดในปีพศ
องพันสามร้อยยี่สิบสาม อุโบสถเดิมก็เป็นหัวนาค

โอ้โหนี่ผมเพิ่งรู้กับพร้อมกับท่านผู้ชมเลยนะ

หัวนาคก็คือไม่ได้มีช่อฟ้าบรรยากาหางหงอย่างนี้

แล้วก็หน้าบันเดิมทีเดียวนั้น

ก็คิดว่าจะเก็บไว้ที่วัด

หลวงพ่อหน้าหน้าก่อนเข้าไปพระโพสถเนี่ยนะ
องค์นี้หลวงพ่อบอกอยู่คู่กับวัดมาแต่เดิมเลย
ปุ๋มปยาสังกระจายอุ้มทรัพย์เนี่ยหลวงพ่อยังไง

เนื้อก็เป็นเป็นปูนธรรมดาเนี่ย

ก็มีนัยยะว่าใครมาไหว้ที่นี่นะครับ
จะมีกินมีใช้ดุดองค์สังขจาย

คุณที่มาในคุณที่ชอบไห้พระสังกระจายนะ

ในวิหารพระธารสนะครับ

อยู่ที่วัดสะเกดวัดภูเขาทอง อยู่บนยอดภูเขาทองเลยนะครับ
สองอยู่วัดพระศรีมหาธาตุบังเขนสามอยู่ที่วัดเจ้าอามตรงนี้
พระเศรษฐีนวโกรธอยู่ในส่วนกลางมีสามองค์

หลวงพ่อครับพระพุทธรูปเป็นลักษณะแบบศิลปะอู่ทอง
ผสมอยุธยาตอนต้นเนี่ยไม่มาแต่เดิมเลยนะครับ
มีแต่เดิม มีมีหลายคนที่สร้างโบสถ์บูรณะขึ้นมาใหม่ โอ้
เขาจะขอเอาไว้ข้างหลังอาตมาบอกไม่เอา
คือก็จะสร้างให้ใหญ่กว่านี้อาตมาก็บอกไม่นะ
เพราะว่า โบสถ์นี้ก็เหมาะสมควรแล้วกับพระประธานองค์นี้
ลองดูสังเกตดูนะครับ ว่าศิลปะของหูเนี่ยเป็นหูใบสี
ถ้าเราดูพระสมเด็จจิรดาหลังอุณาโลมปีสองพันสิบเก้า
พระทรงพิมพ์อายุทยาเนี่ยหูจะเป็นแบบนี้
เป็นบายสีแล้วมีสองชั้นชั้นนอกชั้นใน
แล้วพระกันยาวคือหูยาวเห็นไหมครับ
วัดนี้สร้างโดยพระเจ้าตากศิมาราชเพราะฉะนั้นความศักดิ์สิทธิ์ของพระและแรงอธิษฐาน
ต้องอยู่ที่พระเจ้าตากแต่เดิม
ทุกคนตั้งใจนะครับ ผมจะนำสักการะ
แม้ไม่งดงามวิจิตรแต่ก็
คือมีความเคร่งขลังในพระราชศรัทธามีมาแต่การนั้นนะครับ
คานี ขอการบูชาจงนำมาซึ่งความสุขความเจริญ มีสติปัญญาปฏิภาณไหวพริบมีสุขมีธรรมปัญญา จะทำในสิ่งใดจากนี้จงสำเร็จ ขอบารมีแรงอธิษฐานแห่งสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่ทรงสถิตอยู่ในองค์พระปฏิมา องค์หลวงพ่อสำเร็จพระประธานนี้ องค์หลวงพ่อโต
จงได้แผ่พระบารมีคุ้มปกป้องผองชาวไทยและข้าพเจ้าทั้งหลาย ให้พ้นโพยภัยจำเริญสุขทุกสถานทำมาค้าขึ้นแก้แหวนเงินทองไหลมาเทมา
จำเริญด้วยลาบยศเกียรติสรรเสริญสุขทุกประการนับตั้งแต่บัดนี้สืบไปเถิด
บริเวณที่ผมยืนอยู่เนี่ยเรียกว่าลานเทพ

แต่เมื่อผมเข้ามาเนี่ยผมก็บอกหลวงพ่อว่าหลวงพ่อครับ
ผมกำลังสร้างเทพเทวาที่จะทำเป็นอุทยานเทพ
ขอเอาเทพที่ผมได้สร้างเนี่ยมาประดิษฐานชั่วคราวให้คนกราบสการะ
แล้วนำบุญเนี่ยร่วมสร้างสาราปฏิบัติธรรมและบูรณวัด
ท่านก็ยินดีก็เลยทำเดือนนี้ให้มีหลังเครื่องหลังคานะครับ
มีหลังคาแล้วก็มีสถานที่ที่ใช้สำหรับหนึ่ง
ประดิษฐานเทพพระเสาพระราหู มีพระเสาเทพพระราหู หมอชิวกุมารพัฒน์พระไภษัช
ด้านนี้ สร้างเป็นพระพราชั่วคราว
ประดิษฐานพระบรมรูปของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชประทับนั่งบัลลังก์ครองเมือง
ที่จัดเททองที่วัดนี้แหละลองดูให้ดีนะครับ
พระเจ้าตากพระบรมรูปองค์นี้งดงามและสร้างด้วยความตั้งใจ
หนึ่ง พระองค์นั่งบันลังครองราชในขณะที่มีพระชนมายุสามสิบสามปี
พระพักต้องไม่แก่ไว้หนวดได้ เพราะราชการสงคราม
วิธีการหล่อช่างปั้นต้องวิจิตมีองค์ความรู้เททองหล่อในพิธีใหญ่
มีประชาชนมาร่วมพิธีนับเป็นหมื่นหมื่นคนนะครับ แล้วก็บางคนก็เอาทองคำ
เอาเงินใส่ลงไปไม่ได้สร้างด้วยทองเหลืองไม่ได้ลมดำสร้างแล้วเนื้อเดิมมีทองคำมีเงิน
เพราะเรารู้ว่าท่านเป็นกษัตริย์จึงสร้างด้วยความศรัทธาและปรานีตครับ
แล้วผมเนี่ยเป็นประธานจัดสร้างฝ่ายคารวาสหลวงพ่อเป็นประธานฝ่ายสงฆ์
เพราะฉะนั้นนี่เป็นรูปเคารพพระเจ้าตากที่สวยงามมาก
ก็ศรัทธาพระองค์ท่านตรงที่ว่าขออะไรแล้วก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ
ขอท่านไว้ว่าถ้าเกิดได้ถึงเป้าหนึ่งล้านอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมากราบแล้วก็ทำบุญ ค่ะก็คือ
ไปที่ไหนก็จะทำบุญแล้วนึกถึงพระองค์ท่านอย่างเงี้ยค่ะ
ในการสักการบูชาพระเจ้าตากสินมหาราช

ขอให้ท่านทั้งหลายที่ได้กราบสักการะด้วยจิตศรัทธาณพระ
รมรูปเบื้องหน้าที่วัดเจ้าอาม จงตั้งตัว
ได้ที่ล้มขอให้ยืนที่คว่ำขอให้หงายที่ร้ายขอให้ดี
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเทินด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ขอพรจากพระเจ้าตากสินมหาราชเสร็จก็มามูกันต่อแบบใครมีทุกข์อยากหมดทุกข์ใครมีเคราะห์อยากหมดเคราะห์ตามมูขั้นเทพของเราบอกกันชัดๆเลยว่

ท่านไปวัดใดเนี่ยไม่ต้องเตรียมดอกไม้ทูบเทียนไป
วัดเขาจะมีในส่วนที่เรียกว่าทำตามกำลังศรัทธา

ไอ้ที่ทำตามกำลังศรัทธาเนี่ยเขาใช้วน
ส่วนทำที่กำหนดเอาไว้แปลว่าเขาใช้เลย
ใช้แล้วเปลี่ยนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านก็ไปบูชาตามกำลัง
เพราะว่าเงินปัจจัยที่บูชาดอกไม้ทูบเทียนนี่แหละ
มันอาจจะแปลว่าท่านเตรียมไปเองเนี่ยถูก
แต่เงินส่วนนี้เป็นเงินที่มีส่วนต่างที่เขาใช้
บำรุงวัดค่าน้ำค่าไฟนี่แหละบุญครับ

ฟ้าหานม

จบไหว้มองเราไหว้พระราหูองค์นี้ราหูทรงครุฑไหว้

เป็นตำนานเทพในฝ่ายเทพไทย
พระนารายทรงคุดไม่ใช่เหรออาจารย์มีคนแย้งใช่ไหมครับ
คุณไปดูที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร มี
รูปเคารพของพระราหูทรงครุฑสร้างมาตั้งแต่ราชการที่ห้าเดิม
แต่องค์ไม่ใหญ่มากเขาจะมาให้ประชาชนส่งน้ำช่วงวันสงกรานต์ของทุกปี

เพราะฉะนั้นองค์นี้สร้างองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยลาหูเต็มองค์ทรงครุฑ

ดอกมีกำลังนะสิบดอกคนของพระเสา
มีแห่งเดียวในประเทศไทยอยู่ที่นี่ครับลานเทพเจ้าอาม
เป็นเทวดาประจำในดวงชะตาสิบสองราศี
หรือเรียกว่าเทวดานพประเคาะเทวดาเก้าพระองค์
ผมเตรียมสร้างเพื่อประดิษฐานณอุทยานเทพในภายภาคหน้า
เพื่อให้เป็นสมบัติของแผ่นดินนะครับไม่ใช่ของใครไม่ใช่ของผมไม่ใช่ทายาทผม
เป็นของคนทุกคน เพราะเป็นเทวดาประจำวันเกิดครับ เสร็จแล้วก็จบนะฮะ
พระเสาทรงเสือปาก
ไม่ต้องไปถือแอ้แต้พนมมืออธิษฐานนะครับเดี๋ยวเอาดอกไม้ไปอธิษฐานเอาของที่ไหว้ไปอธิษฐานนะครับ
ของที่ไหว้เขาจะจัดเตรียมเอาไว้นะครับเห็นไหมครับ
อย่างคือกำลังลาหูไม่ใช่แปดอย่างนะก็มีถั่วดำนะครับข้าวเหนียวดำเนี่ยของดำๆทั้งหมดเนี่ยนะครับ
เพื่อไหว้พระราหู เพราะฉะนั้นเองเนี่ยเป็นเคล็ดแต่โบราณกันมาไข่เยี่ยวม้าก็ไข่ดำนะครับ
เพราะฉะนั้นเองเนี่ย สิบสองอย่างจะเป็นกำลังการบูชาตามอุปเทศหรือเคล็ดที่มีมาแต่โบราณ
ว่าจะได้บัตรพรีบูชาสำเร็จถึงท่านและอธิษฐานสำเร็จสมปรารถนา
ใครมีภัยเมื่อถูกราหูทับเนี่ยตอนนี้ราหูทับคนเกิดราศีสิงศ์
เล็งคนเกิดราศีกุมทำให้ราศีสิงศ์และราศีกุมชิดเหมือนผูกพัง
เหนื่อยทุกข์คนเกิดราศีกรกฎมีแต่เรื่องรายจ่าย
คนเกิดราศีมังกรมีแต่ปัญหาประสักอลิศัตรูอย่างเงี้ย
อีกองค์หนึ่งก็พระเสาที่มีความทุกข์ติดขัด
ชีวิตขัดสนอับจนก็ไหว้พระเสาทรงเสือ

เรื่องงานทั้งเรื่องส่วนตัว
เพราะว่าเขามีปัญหาเรื่องงานใช่ไหมคะ
แล้วก็มีปัญหาเรื่องแบบแฟนทิ้งด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่เขาก็แบบมีความทุกข์เยอะเลยค่ะแบบ
มีร้องไห้เสียใจอะไรอย่างนี้ค่ะ

กำลังจะไหว้ก็รู้สึกว่ามันมันโล่งอะ

ใครที่แบบเหมือนโดนของนะ

ท่านก็เตรียมขวดพลาสติกมาตักจ้วงเอาไป

ผสมน้ำอาบตัวทุกวัน

คุณของคุณสัยและคุณคนมีอยู่ทุกแห่งหน
ดังนั้นเนี่ยผมรวบรวม

น้ำมนต์จากเจ้าคุณทงชัยน้ำมนต์จากหลวงพ่อขาว
วัดสาวชะโงกที่เก็บน้ำมนต์ไว้เป็นพันพิธี

ผสมน้ำอาบตัวทุกวันมีความสบายใจ
ผมนึกถึงทุกคนไงว่าเวลานี้คนไทยป่วยกายป่วยใจ มาแล้วต้องมาเช่าซื้อน้ำมนต์เนี่ยบางทีมันเปลืองสตังค์ไม่มีเงินทำไง มาที่วัดเจ้าอามน้ำมนต์ทั้งหลายนั้นมาทำพิธีปลุกเสกอัญเชิญน้ำมนต์จากเป็นพันพิธีใส่อยู่ในโอ่งนี้ เอาน้ำมาเติมน้ำมนต์ผสมเข้าไป

นี่ท่านมาถึงก็เตรียมขวดเปล่ามานะครับ
อย่าตักเข้าไปนะมันไม่สะอาด

ไม่ต้องจ่ายตังค์ปั๊บเข้าไปแล้วเอานี่ตัก

เอากลับไป ไปถึงบ้าน

จากก๊อกใส่ขันแล้วน้ำมนต์เนี่ยเติมไปนะ

จะเกิดมงคลทำอย่างนี้ครับที่ผมว่าเนี่ย

อาบน้ำมนต์เนี่ยนะอาบได้ทุกเวลา

ไม่ต้องแม้ต้องไปอาบกลางแจ้ง
และสุภาพสตรีที่แบบ

ไม่ได้หรอกครับอาบในที่ลับที่เฉพาะตัวอันนี้

ได้หมดเลยฟันทง บวงสวงบูชาไม่เห็นบ้างไฟเลย
แต่ขณะที่เรากำลังจะกลับคณะเราห้าหกรถบัตรนะครับ
ผมก็ให้ห่อพญานาคนี้ขึ้นรถแล้ว

พญานาคไม่มีอยู่จริงวันนี้ไม่เห็นบ้างไฟ
แล้วเดินขึ้นขณะที่กำลังจะเดินขึ้นไฟ

ขนาดเท่าลำตาลต้นตาล
มีพญานาคนะครับมาขออยู่ในตัวผม

จะทำแล้วได้ลาบยศชื่อเสียงตำแหน่งหน้าที่

พวกเจ้านั้นไม่มีโอกาสได้ทำ

ผมอยู่ที่ลานเทพนครหรือสวนเทพนคร

มีคำถามว่าทำไมหมอลักษณ์มาวัดนี้

เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ถึงปี สองพันห้าร้อยห้า

หรือท็อปปรนันธรรมกรบัญญัติ
เขาเป็นลูกชายของเซียนพระชื่อดัง

อยากให้คุณหมอลักษณ์มาช่วย

ขยายวัดและสร้างสาราปฏิบัติธรรม

ผมเป็นหนี้จตุคามอยู่ห้าสิบกว่าล้าน
ตอนนี้ผมไม่มีกำลังจะช่วยเหลือสร้างบุญใหญ่ได้เลยครับ

แล้วผมจะมาขยับขยายช่วยท่านนะครับ

หลวงพ่อครับผมจะช่วยตั้งแต่ร่วมบุญซื้อที่
ถวายวัดขยายเพื่อทำสาราปฏิบัติธรรม
แล้วตอนนี้ก็จะกำลังสร้างสาราปฏิบัติธรรม

นี่คือเหตุที่ต้องวัดเจ้าอาม

ได้ช่วยทำนุบำรุงวัดเจ้าอาม
จนชาวบ้านแห่แหนมาแน่นวัด
จึงต้องสร้างสวนหย่อมขึ้นมา
ไว้สำหรับผู้มีจิตศรัทธาและญาติโยมทั้งหลาย
ได้นั่งพักผ่อนย่อนสติกันได้
ปัจจุบันเนี่ยคนก็มามากทีนี้มันก็ไม่มีที่พักผ่อนหย่อนใจ
ผมก็ปรึกษาหลวงพ่อเจ้าวาดหลวงพ่อทองร่ำว่าเราสร้างสวนไหม
สวนเทพนครให้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของประชาชน
ส่วนนี้ก็ถูกสร้างขึ้นมาภายในเวลาประมาณสักสี่ห้าเดือนนี่แหละ
เริ่มจะลงตัวแล้วครับมีน้ำตกมี สวนต้นไม้สมุนไพรต่างงดงามหมดนะครับ
เพราะฉะนั้นท่านก็มาแล้วก็มาถ่ายรูปเก็บความสุขความประทับใจกลับออกไป
ต้องบอกว่ามาวัดเจ้าอามได้ครบทุกอย่างจริง
เพราะสามารถมาตรวจดวงชะตากับเหล่าลูกศิษย์ของมูขั้นเทพกันได้
ที่เรือนพระยาโหราธิบดีซึ่งก็อยู่ภายในวัดนั่นเองครับ
นี่คือบ้านหมอดูเรือนหมอดู บ้านหลังนี้ศาลาหลังนี้
บ้านเก่าเนี่ยเป็นของ เจ้าพระองค์หนึ่ง
ท่านขายที่ดินและบ้านหลังนี้ แล้วคนที่ซื้อต่อเขาเอาบ้านเจ้านี้มาบริจาคให้สร้างเป็นศาลานี้
หลวงพ่อก็ให้สารานี้เป็นที่ปฏิบัติหน้าที่ของนักพยากรที่เป็นคณะสิทธิ์ผม
ผมเปิดสอนลูกศิษย์โหราศาสตร์มาประมาณเป็นสิบรุ่น
แต่มีสองรุ่นสุดท้ายที่เปิดมาเนี่ยนะครับล่าสุดที่เปิดมาเนี่ยสองรุ่นล่าสุดที่เปิดมาเนี่ยสอนฟรี

นี่ก็อีกห้องหนึ่งนะครับนี่ก็มีคนดูดวงนะครับ
นี่การดูดวงนี่ผูกดวงยัง อ๋อกำลังผูกดวงนี่ผูกดวงมาเป็นอย่างนี้เห็นไหมครับ
ทันสมัยใช้เครื่องคำนวณดวงชะตามาเป็นอย่างนี้เลยนะครับเห็นไหมครับ
นี่ก็มีจอดูดวงผูกดวงแล้วก็พยากรไปเรื่อยนะครับ
เอาละครับเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายที่มีโอกาสได้มาที่วัดเจ้าอาม
ส่วนในรายละเอียดจะดูแม่นไม่แม่นอย่างไรเนี่ยผมว่ามันแล้วแต่คนนะครับ
การเงินของคุณเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างเนาะตนีในเรื่องของการใช้จ่าย
แต่เก็บเงินไม่อยู่เขาเรียกว่าเป็นคนที่เขาเรียกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างใจอ่อน
ตัวเองไม่ใช้แต่พอคนอื่นเขามาขอความช่วยเหลือก็จะจ่าย
คือเขาเรียกว่าใจอ่อนให้เขาโดยที่ตัวเองขี้เหนียว
คือตรงเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็โอเค หลวงพ่อนี่
บ่อน้ำนี่ มีอยู่คู่วัดมานานยังหลวงพ่อ?
คู่กับวัดตั้งแต่สร้างวัดเจริญพร หลวงพ่อบอก

บูรณะขึ้น เพราะว่าเมื่อก่อนนี้บ่อนี้จะลึกลงไปประมาณที่เห็นเนี่ยแค่น้ำเนี่ยขอบบ่อข้างบน ลึกลงไปอีก ประมาณประมาณสี่เมตรครับอ๋อ
แล้วพระเนรเคยใช้น้ำในบ่อนี้อาบ
น้ำนี่ทั้งอาบทั้งฉันเลย ตั้งแต่อาตมามาอยู่ในปีศูนย์สามก็ใช้น้ำเนี่ยส่งน้ำ ทานฉันน้ำก็ใช้ในบ่อนี้
ได้ข่าวว่าหลวงพ่อเคยคิดจะกรบบ่อนี้ใช่ไหม
ตอนที่ถมพื้นเนี่ยคิดเนี่ยคิด คิดจะถม เออ
แล้วเกิดอะไรขึ้นผมอยากให้หลวงพ่อเล่าให้ฟัง
คือคิดจะถมบ่อนี่เพราะว่าจะได้ไม่ไม่เป็นพื้นเดียวกัน

คือเครื่องใหม่ๆเนี่ยมา มาวางจะดูดน้ำ
เพื่อจะจับปลาออกอะไรออกแล้วถม

พ่อบอกว่า ไอ้เครื่องนี้ติดติดข้างนอก ไม่ไม่ติด
ดับเครื่องเอามาวาง

ตอนแรกอาตมาคิดว่าเครื่องเสีย
ก็เลยให้เขาเอามาตั้งประมาณสิบเครื่องก็

แต่ยกไปวางในคลอง กระตุก ติดปืด พอมาวาง

ที่มีต่อองค์พญานาคราช
และบังเกิดปาฏิหาริย์ที่หาสาเหตุมิได้
แรงศรัทธานี้จึงกลายเป็นกำลังในการสร้าง

ที่วันนี้หมูขั้นเทพของเรา
อยากบอกต่อกับทุกคนครับ
พญานาคาราชองค์นี้เป็นเทพบุตรพญานาคาราช
หน้าเป็นไม้ผมบูชาส่วนตัวมาเกือบยี่สิบปีแล้ว

ผมเนี่ยไปเห็นพญานาคแกะสลักไม้อันนี้ที่ร้านร้อยอันพันยางจังหวัดเชียงใหม่
ถ้ามีโอกาสจะพาไปนะ เห็นเมื่อประมาณยี่สิบกว่าปีที่แล้วนะ
แล้วติดตาตึงใจนอนไม่หลับกระสับกระส่ายกลับมาหาเงิน
เพื่อไปบูชาอันนี้กลับมาแล้วมาไว้บูชาประจำตัวในห้องนอนเลย
แล้วบูชาทุกวัน บูชาด้วยดอกมะลิกราบไหว้
ปรากฏอะไรรู้ไหมครับตั้งแต่บูชาพญานาคองค์นี้นะชีวิตดีขึ้น
แล้วตอนที่ได้มาบูชาเนี่ยน่าจะราวปีพศสองพัน
มาพร้อมกับผมดังนี่พอมาปึ้งเราดังเลยนะ
มีความสำเร็จคนไม่รู้จักมารู้จักเลย
แล้วมีอยู่ปีหนึ่งพาท่านไปบวงสวงที่ริมแม่น้ำโขง
จังหวัดหนองคาย บวงสวงบูชาไม่เห็นบ้างไฟเลย
แต่ขณะที่เรากำลังจะกลับคณะเราห้าหกรถบัตรนะครับ

พญานาคไม่มีอยู่จริงวันนี้ไม่เห็นบ้างไฟ
ปากท่านอยู่ปากปากทูบไปริมแม่น้ำโขง
แล้วเดินขึ้นขณะที่กำลังจะเดินขึ้นไปเนี่ย

ผมเชื่อเลยเข่าซุดเลยนะว่าท่านมีอยู่จริง
แต่ไม่ใช่ว่าเราอยากจะเห็นท่านก็มาให้เห็นแล้วแต่แล้วแต่ท่านเลย
อย่าไปคิดว่าอยากเห็นอยากเห็นแล้วเห็นไม่ใช่แล้วแต่ท่าน
บัตรนี้มาประดิษฐานอยู่ที่ลานพญานาคาราชวัดเจ้าอาม
และจะไว้ตลอดไปแล้วเป็นร่างที่ให้พญานาคาราชมาสถิต

แล้วองค์เทพบุตรพญานาคาราชนี่ยังไม่ครบองค์นะครับ
ต่อไปองค์เทพบุตรนี้จะมีการเททองหล่อนาคปรกเก้าเซียน
เสร็จแล้วจะอันเชิญประดิษฐานณ ซุ้มบรรณพิภพศาลาพญานาคราช

ตอนนี้ประชาชนก็สามารถมาบูชาศักระขอพรได้
ก็จะมีจัด พานบูชาที่มีดอกมะลิวัน
มีเทียนหอม มีกำยานหรือมีทูบ
ท่านก็เปิดน้ำมันหอมเนี่ยแล้วก็ลดเนี่ย
ตั้งใจสวดพร้อมกันนะครับ ปัจฉิมัสมิงทิสาภาเคสันตินาคามหิติกา
ปิตุมเห อนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจะ ข้าแต่องค์วิรูปโขนคราชศรีสุโธนคราชย่าศรีประทุมมา
พญาศรีสัตนคราชอนันตนคราช

ข้าพเจ้าขอน้อมบูชาสักการะในคุณธรรมอันวิเศษ

จงนำมาซึ่งสุข ซึ่งทรัพย์

ข้าพเจ้ากำลังจะประกอบกิจอันใดจงสำเร็จในทุกประการ
สมปรารถนาเกิดโชคลาภตั้งแต่บัตรนี้

ขอให้มงคลแห่งพญานาคาราช
อันศักดิ์สิทธิ์ที่ข้าพเจ้ารักเลขานิเทศมีความเคารพศรัทธา

จงเกิดปฏิหารแก่ผู้บูชาสการะ

ให้ร่ำรวยโชคดีมีโชคราบ

ตั้งแต่บัตรนี้เป็นต้นไปเทิน
ตอนที่อยู่บ้านอาตาแล้วมีงูเลื้อยมาใต้โต๊ะ

แล้วเราก็อยู่แล้วเราก็บอกคนอื่นว่า

รู้สึกว่าเห็นแล้วแบบศรัทธา
ไม่ไม่อยากจะแบบบอกให้คนว่าแบบ
เราเออเราเราเชื่อกลัวเขาจะมองว่าเราแปลก

ก็คือฝันถึงพญานาคเนี่ยหลายครั้งมาก

ครั้งแรกเลยเนี่ยครับก็มี มีพญานาคนะครับมาขออยู่ในตัวผม

แล้วก็ พอผมตอบรับว่าได้นะ
ก็ ร่างพญานาคครับก็พุ่งเข้าไปในตัว

อาทิตย์นี้นะครับผมก็มาที่นี่
เพื่อมาบูชานะครับเราเรายังขนลุกอยู่เลย

สร้างเสร็จแล้วก็อยู่ตรงนู้นนะครับเอาละครับ
จากนี้จะพาไปดูอีกสองจุดสุดท้ายที่เป็นจุดสำคัญ
คือจุดร่วมบุญของการทำบุญให้ดวงวิญญาณทารกที่ถูกแท้ง

ใครเคยทำแท้งใครเคยให้เงินเพื่อนไปทำแท้ง
มีปัญหาต้องไปที่นี่ตรงนี้
กลับมามูกันต่อกับหมูขั้นเทพของเรากันครับ
ซึ่งเรื่องที่หมู่จะเล่าให้ฟังนั้น
ถือเป็นเรื่องราวการผูกสัมพันธ์กรรมดี
ที่เกิดขึ้นกับตัวเองเลยล่ะครับ

คือเรื่องการทำบุญให้ดวงวิญญาณทารกที่ถูกทำแท้ง
เราจำได้ไหมครับปีสองร้อยกว่า
ค้นพบซากทารกที่วัดไผ่เงินโชตนาราม

และเป็นเจ้าภาพจัดงานทำบุญให้ดวงวิญญาณทารกที่ถูกทำแท้ง

ไม่ต้องการอะไรทั้งสิ้นต้องการทำบุญให้เขาไปเกิด

ที่วัดแคร์จังหวัดสุพรรณบุรีกับพระครูไพศาลธรรมวงศ์เจ้าวัดวัดแคร์มาหลายปีแล้ว
แล้วจนกระทั่งเกิดเหตุนี้คณะสงฆ์จึงให้ผมไปประกอบพิธีเป็นเจ้าภาพจัดงานทำบุญทักษิณานุปทาน
ดังนั้น ในระยะเวลาสิบกว่าปีมานี้ผมจึงทำพิธีใหญ่อุทิศให้ดวงวิญญาณทารกที่ถูกทำแท้งทุกปี
มีหนึ่งดวงวิญญาณทารกที่ถูกทำแท้งสองดวงวิญญาณเล่ร่อนไร้ญาติขาดมิตรสามดวงวิญญาณทหารตำรวจผู้ปฏิบัติหน้าที่ ที่เสียชีวิต
ในโรงนี้นะครับมีเหนือโรงเนี่ยมีอธิธาตุโกรธนี้คือโกรธที่บรรจุอธิธาตุที่มีการนำอธิธาตุจากวัดไผ่เงิน
โกรธนี้ อธิธาตจากวัดแคร์ที่มีคนที่เขาลูก หลุดไปตายเป็นลูกกอก แล้วเอามาชาปนกิจแล้วเก็บอธิธาตอยู่ในโกรธนี้
สองโกดนี้จะต้องเอาอธิธาตุเทลงโลงนี้ นะครับ แล้วก็ตั้งโลงนี้ให้คนมาเขียนใบขอขมานกรรม บางคนเคยทำแท้งนะมาก่อนชิดติดขัดมีปัญหาก็มาเขียนใบขอขมานกรรมแล้วร่วมบุญถวายสังฆทานปัจจัยพระภิกษุสงฆ์ ไว้ตลอดปีเลยแล้วปีนี้แล้วทุกปีก็จะมีทำบุญคืนเหมือนกับตั้งพระมาติกาบาง

จบไม่สิ้น ผมอยากให้กรรมมันถูกอโหสิกรรม ตัดตอนตั้งแต่ชาตินี้ว่า ผมจะจัดพิธีทำบุญ มีพระมาแสดงพระธรรมเทศนาให้เกิดเป็นบุญธรรมปัญญา ไม่ใช่คิดว่าเออเราเคยทำแท้งไปทำธรรมกับหมอลักษณ์ก็จบกันไปไม่ใช่ มาทำบุญให้รู้ว่า เรามาฟังธรรมะ เราอัญเชิญดวงวิญญาณให้เขามารับรู้ ให้เขามาเห็นบาปบุญคุณโทษ ให้เขามาเห็นว่าบุญกิริยานี้หนา

ทำบุญตั้งใจในทุกวิถีบุญจงสำเร็จแก่เจ้าทุกรูปนี้อย่าไปสนใจใครเขาไม่รักไม่เป็นไรมีพ่อนั้นเป็นพ่อสมมุติในนามว่ารักเจ้าทำบุญจะให้เจ้ามิใช่เป็นพ่อแม่ลูกกันแต่การไหนแต่นึกถึงกันทุกวันทุกเดือนปีไปทุกปีต้องทำให้นี่คือความตั้งใจในศรัทธาจะทำแล้วได้ลาภยศชื่อเสียงตำแหน่งหน้าที่เพราะ
ทำก็หาไม่แต่ทำเพราะนึกอยู่แก่ใจพวกเจ้านั้นไม่มีโอกาสได้ทำคือเขาไม่มีโอกาสได้ทำ เขาจะลุกขึ้นมาทำบุญก็ไม่ได้ เขาโกรธอาฆาตพ่อแม่ก็ไม่มีไม่ไม่ไม่มีผลอะไรเกิดขึ้นนอกจากมันไม่จบไม่สิ้นผมก็ได้ทำหน้าที่ตามบุญทางพุทธศาสนาคือนิมนต์พระมาเทศน์พระมาสวดพระอภิธรรมแล้วก็ทำบุญให้ให้ความรักเขาจัดงานให้สมเกียรติ และด้วยจิตศรัทธาอันเป็นมหากุศลนี้ทำให้เกิดงานบุญ
ใหญ่ ให้ประชาชนสามารถมาร่วมบุญ อุทิศแด่ดวงวิญญาณทารกที่ถูกทำแท้ง และดวงวิญญาณเร่ร่อนทั้งหลาย ที่วัดเจ้าอามแห่งนี้ ผู้คนต่างหลั่งไหลกันมามืดฟ้ามัวดิน ทุกคนต่างมาด้วยใจศรัทธาครับ
มทำทานกับอาจารย์ลักษณ์เนี่ยเป็นประจำทุก ปีอยู่แล้ว ก็คือเรายกกันมา พนมมือ นะครับ
จริงแล้วมีความรู้สึกว่าเราต้องรู้จักเป็นครูไฮบ้าง
แล้วก็เป็นพวกน้ำดื่มค่ะ น้ำสมุนไพร น้ำเก๊กฮวย น้ำลำไยอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆแล้ว เนี่ย เอ่อมีความรู้ อิมานิสา ปา ริวา
เป็นการสร้างบุญสร้างประสุนที่กับพ่อครัวด้วย
ภายในงานชาวบ้านที่มีใจศรัทธา
ก็มาช่วยโรงทานทำข้าวปลาอาหาร
มาร่วมแจกกันตลอดทั้งวันครับ
อย่างลุงกบก๋วยเตี๋ยวหม้อยักษ์ก็ยกหม้อขนาดใหญ่
มาร่วมโรงทานกับมูขั้นเทพของเราด้วยเช่น

ขึ้นเขาลงห้วยไปลำพูนไปอะไรก็ไปอย่างนี้
เราทำบุญก็มีความสุขแล้วก็หาเรามา
ก็มีเจ้าภาพมั่งไม่มีมั่งเราทำบุญเองมั่งอะไรมั่ง
มันก็มีความสุข เมื่อเรามีความสุขก็น่าจะได้ทำเยอะๆ
ทำได้หลายอย่าง ทำบุญทำทานทำอะไรก็ได้
ทำแล้วตัวเองมีความสุข ร่างกายเราก็สดชื่นกระปรี้กระเปร่า
แก่ช้าดูลุงลุงแก่ช้าเห็นไหมยังหนุ่มอยู่เลย นะ
กินอิ่มกันแล้วก็ทำบุญกันต่อทางวัดจะจัดประรำพิธีขนาดใหญ่
จุคนได้กว่า สองถึงสามพัน คนเลยทีเดียว
โดยมีจตุปัจจัยชุดสังฆทานผ้าไตร
ข้าวของเครื่องใช้สำหรับเด็กเพื่อถวายและอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
ให้กับดวงวิญญาณเด็กทารกที่ถูกทำแท้งทั้งหลาย
อยากมาร่วมทำบุญนะคะก็คือเหมือนทำบุญถวายพระไตรด้วย
แล้วก็ถวายให้ กับ น้อง ที่เสีย ชีวิตไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็น ปูนปลอปูนภา ษา
ให้น้องเขาไปในภพภูมิที่ดีอะค่ะ
ถึงแม้น้องเขาจะไม่ได้เกิดมาแต่ว่าก็เหมือนเราก็ทำบุญให้เขาไปด้วย

แล้วเหมือนเรามีความรู้สึกเราอยากได้ แสง บุญ แสงบารมี ภาวนาด้วยการ กำหนดลม
ทารกที่ถูกทำแท้งไปเนี่ยนะคะ อยากจะเกิดแต่ไม่ได้เกิดแบบน่าสงสารอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าเราให้เราได้ทำบุญให้เขาเนี่ยเหมือนอานิสงส์แห่งบุญ
เรารู้สึกว่าเรามี พลัง อยากจะ แบบให้แม่ ได้ อานิสงส์ ไปด้วย และมีพระเดชพระคุณพระ โม ครับ เท ศ
แล้วก็อยากให้แม่มีอายุที่ยืนยาว
เราก็อยากจะมา ทำบุญ ให้จิตใจเราเบิกบาน นะคะของ ผู้เป็นมารดา บิดา แม้จะประคับประคอง
แล้วก็ เผื่อเราจะ หายเจ็บหายไข้จะได้ อยู่กับลูกนานๆทำอย่าง ดีแล้ว ก็ตาม แต่ว่า
ในขณะที่ ถ่ายทำรายการอยู่นี้นะครับ
ท่านเจ้าคุณปัญญาจากวัดสะเกดกำลังแสดงพระธรรมเทศนา
ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในพิธีบุญกริยาที่อุทิศบุญ
เพราะบุญของ ชาวพุทธ นั้นมี ทาน ศีล ภาวนาฟัง เทศน์ฟังธรรม อย่าง ท่านสาธุชนที่ ทำอยู่ ในขณะนี้ ยิน
แล้วก็จะได้เทศนาโปรดให้กับดวงวิญญาณทั้งหลาย
ที่เป็นดวงวิญญาณอาฆาตพยาบาทเพราะดวงวิญญาณทารกบางคนเขาอาฆาตพยาบาท
หลังจากพิธีที่มีการแสดงพระธรรมเทศนาแล้ว
ก็จะมีพระสงฆ์สวดมาติกาบังสุกุล
แล้วก็ถวายผ้าไตรสังฆทาน ถวายจตุปัจจัย
แล้วก็พิธีบวงสวงดวงวิญญาณให้ดวงวิญญาณทารกที่อยู่ทั่วโลก
ที่เขายังไม่เกิดให้มารับอนุโมทนาบุญทั้งหมดทั้งมวลในวันนี้
แล้วไปบังเกิดเพราะฉะนั้นนี่คือมหามงคลบุญประจำปี

นอกจากผู้ที่มีจิตศรัทธาในบุญครั้งนี้แล้ว
ยังมีผู้ที่ยอมเปิดเผยเรื่องราวที่ผิดพลาดที่สุดในชีวิตของเขา
มาเล่าให้ฟังถึงเหตุผลที่มาในงานในครั้งนี้ด้วยครับ
คุณโจพอรู้ข่าวมหากุศลบุญในครั้งนี้
ก็ตั้งอกตั้งใจเดินทางมาตั้งแต่เช้า

และยอมเล่าเรื่องราวที่เคยได้ทำผิด

ปีที่แล้วที่ตัวเองเป็นต้นเหตุทำให้เกิดการทำแท้งครับ
มีเหตุแล้วเพราะว่าผมเคยมีเคสแบบ เรื่องแบบนี้มาก่อนไง
เอาออกอะไรประมาณเนี้ย เขารู้สึกไม่ดี
ตอนนั้นเราไม่พร้อมครับตอนนั้นประมาณ สามสิบกว่าได้
ตอนนี้จะเข้าสี่สิบแล้วสิบกว่าปีแล้วก็มันหลายๆอย่างนะครับ
ด้วยเหตุผลมากมายที่มิอาจบอกได้
ทำให้คนตัดสินใจผิดจนกลายเป็นบาปที่ติดตัว
ติดอยู่ในใจเสมอมา
พอเรามองย้อนกลับไปเรารู้สึกยังไงบ้างตอนนั้นนะพี่ โอ้โห รู้สึกแบบว่าเราผมคิดว่ามัน มันไม่อยากให้เกิดอีกแล้วอะ ไม่อยากให้เกิดอะ รู้เลยว่าผิดผิดครั้งยิ่งใหญ่โมโหลาน ตอนนี้อยากจะมีมากเลยแต่
มีไม่ได้อย่างเงี้ย ก็ไม่อยากให้ซ้ำอดีตนะครับ ไม่อยากจะมีเคสนั้น
อีกแล้วอะปฏิญาณตนเลยว่าแบบนั้นจะไม่มีอีกแล้วครับ บอกว่าผม
ได้มาผมก็บอกว่าก็พูดว่าผมได้มา ถ่ายโทษ ได้ทำให้สิ่งที่ผิดพลาด
แล้วในอดีต ขอให้แบบ อโหสิกรรมให้กับผมด้วยแล้วกันอะไรที่ผิดพลาดไปก็ เลิกจองล้างจองจองเวรกันไปครับ ถือว่า
สบายใจที่ผมทำเนี่ยตอนสวดผมนี่ขนลุกเลยนะ

เพราะผมไม่ได้ตั้งใจที่จะว่าให้เป็นแบบนั้น

ผมนำย่นย่อมาผ่านจอมูไนท์ในค่ำคืนนี้

ก่อนจากกันไปก็ขอพรจากหลวงพ่อ

แก่สาธุชนคนไทยและแฟนรายการมูไนท์

ให้มีความสุขความเจริญตามที่หลวงพ่อจะเมตตาครับ

ขอให้สาธุชนทั้งหลายที่ได้ ดูรายการมูไนท์ในค่ำคืนวันนี้
ในเรื่องการที่มาดูหรือว่ามาชมความศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าอามในวันนี้
ก็ขอให้สาธุชนทั้งหลายนั้นได้เกิด ความเจริญความรุ่งเรือง
ด้วยการมากราบมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดเจ้าอาม
ก็ขอให้ บุญกุศลทั้งหลาย
ด้วยคุณของพระศรีรัตนตรัยคือคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
จงได้ปกป้องคุ้มครองสาธุชนทั้งหลาย
ให้เกิดความสุขความเจริญความรุ่งเรือง
และเมื่อปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สิ่งนั้น